ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะชาวโซเชียลแห่แชร์กันเยอะ
แต่แชร์กันเพื่อประนามแล้วก็รุมด่าเลยว่า
โอ้โหทำไมทำตัวน่าเกลียดคือจริงเขาใช้คำแรงกว่านี้นะคะ
คือมันเป็นภาพของผู้ชายกลุ่มหนึ่งค่ะ
ไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างถ่ายรูปธรรมดามันไม่เท่าไหร่
คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเราต้องเซ็นเซอร์เขาแก้ผ้า

คือถ้าในภาพที่เขาลงจริงเนี่ยเขาไม่ได้ปิดบังอะไรเลยนะฮะ

ตั้งใจว่าเห็นหน้าตัวเองเห็นอวัยวะของลับของสงวนของตัวเอง

ไม่กลัวญาติกลัวเพื่อนจำได้เลย
เชิญชวนด้วยค่ะใครที่มีรสนิยมแบบเดียวกัน
คือเขาบอกว่าแก๊งนี้เนี่ยชอบสวิงกิ้งหรือว่าเซ็กหมู่กันด้วย
ครับ เริ่มเรื่องต้นตอมันมาจากผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า
ไปแก้ผ้าเปลือยกายโชว์อวัยวะเพศถ่ายรูปตามสถานที่สำคัญ
ย้ำสถานที่สำคัญนะคะ มีหน้าสนามกีฬาประจำจังหวัด ครับ
มีไปที่โรงเรียนมีสถานที่ท่องเที่ยวมีบ่อลูกรังเก่า
ห้องน้ำสถานีบริการน้ำมันประตูระบายน้ำคลองชลประทาน
ไปมาหมดแล้วค่ะแล้วก็เขียนแคปชั่นไว้ใต้ภาพทุกภาพด้วยว่า
ฉันอยู่ที่ไหน ซึ่งทั้งหมดอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชร
ใช่ค่ะ และไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ไปมากี่สถานที่
ไปทำที่ไหนมาอีกบ้าง แต่ที่เผยแพร่นะขนาดเนี้ย
คือสถานที่ต่างในจังหวัดกำแพงเพชร ทั้งหมดเลย
อันนี้เป็นตำรวจในพื้นที่ก็
ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันดูหน้าตากลืนไม่เข้าใครไม่ออกนะ

ไปโพสต์นี่เป็นแบบสาธารณะเลยใช่ไหมใครก็ ใช่
ได้ไม่ใช่ว่าเป็นกลุ่มลับกลุ่มปิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

มันเป็นโลกแห่งอะไรที่

นี่เราต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์เพราะว่ามันผิดกฎหมายค่ะ
ซึ่งคุณอรัชพรดูนะขณะนี้ก็ยังเปิดอยู่อย่างนี้หรอ

แสดงว่าเป็นข่าวมาขนาดนี้พวกนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้กลัวอย่างนี้เหรอ

อะไรที่มันอยู่ในโลกออนไลน์นะคุณผู้ชมต่อให้เราตาย
มันก็ยังอยู่ค่ะจะบอกไว้ให้ตรงนี้เลยนะ
และข้อความแคปชั่นนอกจากลงสถานที่แล้ว

บอกว่าใครที่มีรสนิยมเดียวกัน
มาร่วมถ่ายภาพด้วยกันนะตามสถานที่ต่าง
มีช่างภาพฝีมือดีถ่ายให้ด้วย
จะถ่ายกลางวันจะถ่ายกลางคืนได้หมดเลย

คือความจริงถ้าคุณจะมีรสนิยมแบบไหน
ในเรื่องเพศมันก็ไม่ใช่เรื่องผิด

คุณต้องไปในสถานที่ที่มันเป็นสถานที่มิดชิดของคุณ

ไม่ใช่ว่าตะเวนไปตามสถานที่สาธารณะ
สถานที่ที่มันเป็นสิ่งของประชาชน
เขาต้องเอาไว้ใช้ร่วมกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ

ตำรวจท่องเที่ยวชุดปฏิบัติการท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

ไปไล่ดูทุกที่เลยตามภาพเหมือนตามรอยภาพอะค่ะครับ

ถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเจอนะ
เพราะส่วนใหญ่ภาพที่ออกไปเนี่ยเป็นภาพตอนกลางคืน

มีกลางวันด้วยแต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า
ตามสถานที่ที่ตำรวจไปเนี่ยชาวบ้านบอกยังไม่เคยเห็นพอตกดึกเนี่ยทุกคนก็กลับบ้านกันหมดแล้วล่ะแต่พอเห็นภาพแล้วก็รับไม่ได้เหมือนกันค่ะ ครับแต่ไม่ได้อยู่จนมืด อืม แล้วทราบทราบอย่างนี้เรารู้สึกยังไงกับวัยรุ่นที่เขาทำ จ้ะ
คือไอ้ภาพกลางวันมันอาจจะเป็นสถานที่ที่ไม่มีคนไงใช่ไหม
แต่สถานที่ไหนที่เป็นสถานที่สาธารณะที่คน
มันก็มากลางคืน นะครับ ชาวบ้านอยากให้ตำรวจจับมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับเพราะเกรงว่าถ้าสมมุติว่าถ้ามีผู้หญิงหญิงสาวผ่านมาคนเดียวแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่กลุ่มไอ้พวกนี้มันกำลังแบบก่อการกันอยู่เนี่ยกำลังถ่ายลงถ่ายรูปกันอยู่แล้ว มันไปเจอเหตุแบบข่ค่ะ มขงข่มขืนเข้าจะทำยังไงใช่ ไหมหรือว่าบางอย่างบางแห่งเนี่ย โรงเรียนอย่างเงี้ย เด็กๆนักเรียนถ้าไปเจอเจอเข้า ค่ะ
ลงไปในโซเชียลแม้เราจะลบไปแล้วนะคะมันยังอยู่ตายไปแล้วมันก็ยังอยู่ค่ะ
มันอยู่ไปอีกนาน สมัครไม่ทันเลย สมัครอะไรคะ
หรือเขารู้ว่าผมจะสมัครไปด้วย จะไปล่อซื้อมันอ่า กลุ่มนี้เหรอ
คือบางทีนะคุณผู้ชมเอาจริงสิ่งที่คุณภาคภูมิพูดบางที
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่าต้องการจะหมายถึงอะไร
คงเห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่สมัครมา เราปิดกลุ่มนี้ เดี๋ยวเสียหายทั้งกลุ่ม